ด้วยเรื่องของโควิดสิบเก้าก็แล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องใหญ่ของคนไทยในช่วงเวลานี้แล้วก็เป็นต่อเนื่องมายาวนานพอสมควร
แต่วันนี้เนี่ยมีเรื่องที่ต้องจับตากันแล้วก็จับตากันมาตลอดเนี่ยนะฮะ
วันนี้แถลงกันชัดเจนแล้วโควิดสิบเก้าสายพันธุ์ใหม่โอมิครอน
ตอนนี้พบผู้ติดเชื้อในไทยเป็นคนแรกใช่ค่ะแต่ไม่ใช่คนไทยนะฮะ
เป็นคนต่างชาติที่เดินทางเข้าไทยอันนี้เพื่อสร้างความตระหนักกันในการป้องกันกันต่อนะฮะ
ไม่ประมาทกาศอย่าตกนะฮะ อย่าพึงขั้นตื่นตนกนะครับ ถูกต้อง
เดี๋ยวฟังที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงก่อนนะครับ
นี่คือนายแพทย์สุภกิจสิริรักษ์นะครับท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
วันนี้แถลงเรื่องการพบ โควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนนะครับ
ว่าไทยเราตรวจพบผู้ป่วยโควิดสิบเก้าสายพันธุโอมิครอนในไทยแล้วนะครับ
เป็นนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันแต่ว่าเขาเดินทางมาจากสเปนนะฮะ
ผู้ป่วยคนนี้อยู่ที่สเปนอยู่หนึ่งปีได้รับการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าจอห์นสันแอนจอห์นสันหนึ่งเข็ม
ก็ไปทานข้าวต่อกับเพื่อนนะครับยี่สิบเก้าพฤศจิกายนเดินทางโดยเครื่องบินไปที่ดูไบ
พฤศจิกายนเดินทางโดยเครื่องบินมาที่กรุงเทพก็ต้องมีการตรวจเชื้อโควิดตามขั้นตอนนะฮะ
ซึ่งวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ยมีผลจากโรงพยาบาลยืนยันออกมาว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ธันวาคมส่งผลไปตรวจยืนยันที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ซึ่งล่าสุดวันนี้นะครับ
ก็มีการแถลงว่าเชื้อโควิดสิบเก้าที่ชายชาวอเมริกันคนนี้ติดเนี่ยเป็นสายพันธุ์โอมิครอนนะฮะ ค่ะ
แต่เบื้องต้นยังไม่มีประวัติว่าบุคคลคนนี้เขาเคยไปที่แอฟริกาหรือว่าพื้นที่เสี่ยงที่อื่นหรือไม่นะครับ
มีแค่ไปสเปนแล้วก็ดูไบแล้วก็มาที่ไทย
เบื้องต้นขณะนี้มีผู้ที่สัมผัสกับผู้ป่วยคนนี้สิบเก้าคนเป็นพนักงานโรงแรมสิบเจ็ดคนเป็นเจ้าหน้าที่สนามบินสองคน
ทั้งหมดได้เข้ารับการกักตัวเพื่อเฝ้าสังเกตอาการแล้ว
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ยืนยันว่าตอนนี้ได้พัฒนาเทคนิคการตรวจหาโอมิครอนให้ได้โดยเร็วนะครับ
ในระหว่างที่ยังไม่มีน้ำยาเฉพาะนะครับเพื่อให้ศูนย์วิทย์ทั่วประเทศสามารถตรวจสายพันธุโอมิครอนได้อย่างรวดเร็ว
แต่คาดว่าต้องใช้เวลาพัฒนาอีกสักสองสัปดาห์ถึงจะนำออกมาใช้ได้
ทีนี้ผมอยากทบทวนนิดหนึ่งครับว่า
ขบวนการได้มาซึ่งข้อมูลของการตรวจสายพันธุ์เนี่ย
ก็คือปกติเวลาเราไปตรวจโควิดเนี่ยนะครับ

แล้วก็เอาไปตรวจ ไม่เกินหนึ่งวันก็จะทราบผลเนี่ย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

เฝ้าระวังว่าสายพันธุ์เป็นอะไรสัดส่วนเท่าไหร่เนี่ย

ในรายที่เราพูดง่ายตามเงื่อนไขที่คิดว่า
อาจจะทำให้เจอสายพันธุ์ ใหม่ๆ
ส่วนรายที่เป็นแอฟริกามาอยู่บำราศอยู่อะไร
อันนั้นตรวจออกมาเบื้องต้นเป็นเดลต้านะครับ
เพราะฉะนั้นการลือก็สับสนวุ่นวายนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นต้องตรวจเพิ่มเติมนะครับ
อันนี้ผมย้อนให้ดูนิดหนึ่งว่าตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกาถึงสี่ธันวา
หรือว่ากักตัวก็ตามทีเนี่ยนะครับ
เราก็มีข้อมูลตัวเลขอาจจะเล็กนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวยังไงสื่อมวลชนเอาสไลด์ไปดูก็ได้
นะครับก็ส่วนใหญ่เป็นเดลต้านะครับ
กับสายพันธุ์ย่อยของเดลต้านะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องซึ่งซึ่งอยากอยากให้เห็นแล้วก็มี โอกาสที่จะเป็น

ขนาดไหนเนี่ยนะฮะอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยืนยันนะครับ
บอกว่าสายพันธุ์นี้เนี่ย มันแพร่ระบาดได้เร็วกว่าสายพันธุ์ที่เคยเจอที่ผ่านมา สองถึงห้า เท่า
แต่ส่วนใหญ่คนที่ติดจะไม่มีอาการหรืออาการน้อยมากคล้ายเป็นหวัด
และไม่มีรายงานว่าผู้ติดเชื้อสายพันธุโอมิครอนเสียชีวิตนะฮะ

แต่ความรุนแรงมันอาจจะน้อยกว่าประมาณอย่างนั้น
ซึ่งความรุนแรงเนี่ยยืนยันว่ามันน้อยกว่าเดลต้าแน่นอน

มาตรการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า

ตอนนี้พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุโอมิครอนแล้ว
สี่สิบหก ประเทศทั่วโลกนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นการติดเชื้อในประเทศ สิบห้า ประเทศ
เป็นผู้ที่เดินทางเข้าประเทศสามสิบเอ็ดประเทศ
ซึ่งไทยเป็นประเทศที่ สี่สิบเจ็ด ในโลกที่พบสายพันธุ์นี้ในประเทศนะครับ
สถานการณ์ในเอเชียพบโอมิครอนที่ฮ่องกงเนี่ยแปดคน
เกาหลีใต้ห้าคนอินเดียญี่ปุ่นประเทศละสองคน
มาเลเซียศรีลังกาประเทศละหนึ่งคนเหมือนกับไทย
ซึ่งทางนายกรมนตรีก็ทราบเรื่องแล้วแล้วก็กำชับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ใช่ค่ะเพราะว่ามีคำถามมาตลอด

กังวลใจว่าโอมิครอนจะเข้าเมืองไทยหรือเปล่า

คือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณสาธิตปิตุเตชะค่ะบอกว่า
โดยธรรมชาติโรคระบาดยังไงเราก็ต้องเจอ
หมายความว่ายังไงมันก็ต้องเข้ามาแต่เราต้องมีสติ
อย่าตกใจมากจนเกินไป ไม่ต้องกังวลเพราะยังไงเราต้องเจอค่ะ
แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะคะกว่าจะรู้จักโอมิครอนมากขึ้น
ข้อมูลเบื้องต้นของโอมิครอนก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไป
แพร่เชื้อเร็วแต่อาการจะไม่รุนแรง
ทีนี้ค่ะในส่วนของทางการไทยมีวิธีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้าง
การเข้าประเทศนะคะคุณผู้ชมคะเราก็จะมีสามลักษณะนะคะ
ระหว่างเรื่องของการมาถึงเราต้องกักตัวเนี่ยนะคะเรามีสามแบบ
ทีนี้ค่ะก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการของเมืองไทยนะคะ
ทีนี้มีการดูว่ามันจะรุนแรงขนาดไหนอย่างไร
ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็พูดเหมือนกันกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องแหละ
มันแพร่เชื้อได้เร็วแต่ไม่ค่อยรุนแรงเนี่ยนะคะ
แต่อันนี้เราก็ต้องพิจารณาว่าเราจะมีมาตรการในการป้องกันตัวเองเนี่ยค่ะ
เรายังต้องทำเหมือนเดิมต้องกาดอย่าตกยังต้องเหมือนเดิมฟังเสียงคุณสาธิตนะคะ
มีพุทธเชื้อจริงแต่มันไม่ได้มีความชุกหรือความตาแด้นของมาก
ของผู้ติดเชื้อมากเนี่ยเราก็ใช้เฝ้าระวังโดยโดยเกณฑ์นี้นะครับ
แล้วก็เราก็มีการตรวจหาเชื้อสำหรับผู้ที่ติดเชื้อติดเชื้อ ในขั้นต้นที่เป็นบวก
แล้วก็เฝ้าหาเชื้อเนี่ยโดยโดยทั้งระบบทุกระบบรวมทั้งในประเทศด้วย
เพราะฉะนั้น โดยระบบนี้นะก็ยังพอที่จะรับมือได้
ก็นี่แหละค่ะต้องตรวจจับ ค้นหาให้เต็มที่เมื่อเจอแล้วก็ต้องเข้าสู่กระบวนการในการรักษา
แพทย์โอภาสพุทธเจริญภาควิชาอายุรศาสตร์
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยหัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์โรคอุบัติใหม่
คลินิกโรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทย
ท่านโพสต์ข้อความเรื่องโอมิครอนเอาไว้ทางเฟซบุ๊ก น่าสนใจมากค่ะ ครับ
มีใจความแบบนี้นะคะคาดว่ามีโอกาสน่าจะเป็นสายพันธุ์หลักแทนเดลต้าค่ะ
ส่วนการกลายพันธุ์หลายตำแหน่งของไวรัสนี้ทำให้จับกับเซลล์คนง่ายมากขึ้นค่ะ
การกลายพันธุ์ที่อาจลดประสิทธิภาพวัคซีน และที่ยังไม่รู้ว่าตำแหน่งการกลายพันธุ์มีผลต่อไวรัสอย่างไรบ้าง
ซึ่งต้องรอการศึกษาจากไวรัสในห้องทดลอง ก็เหมือนหลายๆภาคส่วนบอกมันต้องใช้เวลาที่จะทำความรู้จักกับโอมิครอนให้มากกว่านี้ ครับ
มีข้อมูลเชื่อว่าเชื้อนี้อาจจะทำให้เกิดการติดซ้ำได้นะคะ ถ้าคุณเคยติดโควิด สิบเก้า มาก่อนอาจจะติดซ้ำได้
แต่อาจจะไม่รุนแรงทีนี้ก็ต้องรอข้อมูลอย่างละเอียดยืนยันรายละเอียดเพิ่มเติมของโอมิครอนนะคะ
ส่วนสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ในไทยวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ วันนี้เรามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น สี่พัน ราย
แบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศ สามพันเก้าร้อยหกสิบหก ติดเชื้อจากต่างประเทศ เจ็ด แล้วก็ในเรือนจำเนี่ย ยี่สิบเจ็ด นะครับ
มีผู้รักษาป่วยรักษาหายเนี่ยวันนี้ หกพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับเสียชีวิต ยี่สิบสอง ตอนนี้ไทยเรามีผู้รักษาโควิด สิบเก้า อยู่ในระบบทั้งหมด หกหมื่นเก้าพันสิบ รายนะครับ
มีอาการหนัก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า รายใน หกหมื่น นี้นะฮะ เสียชีวิตสะสมตั้งแต่ปี หกสาม นะครับที่ระบาดตอนนี้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ของไทย สองหมื่นเก้าร้อยหกสิบหก ราย
ส่วนการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไทยเราฉีดเอาแบบครบสองเข็มเนี่ยนะนี่ฮะสี่สิบสองล้านคนแล้วนะ
แต่ถ้าฉีดทั้งหมดไปแล้วเนี่ยฉีดไป เก้าสิบห้าล้านสี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ โดสแล้ว จะถึงร้อยล้านโดสแล้วนะครับ ค่ะ
มีผู้ที่บูสเข็มสามไปแล้วสามล้านเจ็ดแสนคนนี่นะฮะ ก็สู้กันต่อไป
ใช่ค่ะเรื่องของวัคซีนสำคัญเรื่องของมาตรการป้องกันตัวเองสำคัญ ต้องปฏิบัติต่อเนื่อง ถูกต้องครับ